ไปดูกันต่อเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดขอน

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายด้วย
แต่ได้เห็นไดโนเสาร์ก่อนเลยครับ

ที่ขอนแก่นจีโอปาร์คอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ที่นี่เขามีการจัดกิจกรรมภายในอุทยานนี้ขึ้นมา
เป็นการผลักดันให้อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานทางธรณีระดับโลก
โดยมีรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี
พร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ
มาร่วมกันเป็นสักขีพยานแล้วก็ร่วมกันลงบันทึกข้อตกลง
ร่วมกันลงนามในเรื่องของความร่วมมือร่วมกันในการผลักดันบริเวณตรงนี้
ให้มันไปไกลระดับโลกช่วยกันพัฒนาพื้นที่แหล่งนี้นั่นเองนะครับ
ในงานมีอะไรบ้างมีการแสดงครับ
การไล่รำจากคณะกองยาวชาวชุมชนอำเภอเวียงเก่านะฮะ
แล้วก็มีการนำของดีของขึ้นชื่อของอำเภอไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้า
แล้วตกลงขาวมา ผ้าขาวมา
แต่สีอะไร หลายสี สีแดงบ้างแบบว่า
เห็นเนี่ยมีแดงมีสลับกันไปนี่คือผ้าขาวม้านะ
นี่ก็คือ เสือเสือผืนหมอนใบ
และผ้าขาวม้าหนึ่งผืนเห็นอยู่หลายผืนอยู่นะ
อุ้ยมีไดโนเสาร์ พูดง่ายๆของจักสานเครื่องจักสาน
นี่เป็นผ้าย้อมธรรมชาติด้วยเนี่ย
เยอะแยะมากมายที่เป็นของโอท็อปเป็นของภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้าน
เขานำมาวางจัดจำหน่ายที่นี่เยอะมากนะครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีของกิน ของกินก็พลาดไม่ได้
ของอร่อยของขึ้นชื่อของอำเภอที่นี่เลยนะครับอิ่มอร่อยกันทั้งงานขนมสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่างปากหม้อโบ
ราณ โอ้โหได้ลองทานดูแล้ว งับงับงับอร่อยบอกเลยเขาบอกว่าสืบสานทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อ๋อเป็นยังไงเนี่ย

นี่เหมือนข้าวต้มคลุกอะ
ได้ลองกินสักคำแล้วก็ติดอกติดใจกันเป็นแถว
ใช่ครับ อะเห็นไหม มะพร้าวอุ้ย
เห็นไหมเห็นแล้วก็อยากจะไปนะ
นี่เขาเก็บของหม้อนี่วิธีการหมุน

ยอดเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุทยานแหล่งท่องเที่ยวด้านธรรมชาติ
ที่รวบรวมประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมอันทรงคุณค่าเอาไว้ที่นี่นะครับ
ใครอยากจะมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ก็ไปกันได้
ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็คือขอนแก่นจีโอปาร์คอำเภอเวียงเก่า
จังหวัดขอนแก่นครับ ไปขอนแก่นกัน
ที่เป็นคำทันสมัยการศึกษาก็มีแล้วก็ประวัติศาสตร์แบบนี้นะ
คือเขาเชื่อว่าที่นี่เป็นจุดที่ในสมัยโบราณมีไดโนเสาร์อาศัยอยู่
ด้วยนะคะนี่แหละบริเวณตรงนี้ก็เลยจะผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น
แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแบบว่าวิถีชุมชนมีสินค้าของดีของเด็ดของชุมชนด้วย
แล้วก็ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันไปด้วย
ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจนะ ถูกต้องแล้วนะคะ เดินทางไปก็สะดวกเนาะ